นี้หน่อยละกันค่ะที่บุรีรำค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้น
เพราะว่าเด็กนักเรียนปห้าปหกเขาก็ไปเล่นน้ำกัน
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงปรากฏว่าน้องปห้าคนหนึ่งว่ายน้ำไม่เป็น
จะไปเล่นน้ำที่ลำห้วยรุ่นพี่ก็เลยอาสาจะสอน
เพื่อนเตือนแล้วก็ไม่ฟังท้ายที่สุดน้องหมดแรงจมน้ำนะคะ
โอ้โหคุณตาคุณยายมาเห็นหลานร่างไร้วิญญาณแบบนี้ดูสิคะ
ห่มร้องไห้แบบใจจะขาดเลยค่ะ
เนี่ยน้องผู้เสียชีวิตคือน้องแน็กนะคะหรือว่าเด็กชายธวัชชัยอยู่เย็นอายุสิบเอ็ดปี
น้องอยู่ชั้นปห้า จุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะอยู่ที่ลำห้วยตลาดที่บ้านใหม่
ที่อำเภอเมืองบุรีรำลำห้วยนี้มันลึกตั้งหกเมตรนะคุณ
แล้วเด็กปห้าสูงเท่าไหร่ว่ายน้ำไม่เป็นมาฝึกที่ลำห้วยนี้
จากการสอบถามเพื่อนของผู้ตายก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดแล้วก็มาเล่นน้ำกับเพื่อนรุ่นพี่ที่โรงเรียนด้วยมากันหกคนค่ะ
แต่ตัวน้องแน็กเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น รุ่นพี่ก็เลยจะสอน
เพื่อนก็เตือนแน็กแล้วนะเอ้ยแน็กอย่าเลยน้ำมันลึกมากนะ
แต่แน็กก็ยังจะว่ายน้ำยังยืนยันว่าจะหัดไหว้
พอเล่นได้แป๊บนึงเท่านั้นแหละแน็กหมดแรงค่ะจมน้ำ
รุ่นพี่ก็ต้องไหว้เข้าไปช่วยแต่ก็ไม่ทันเนี่ยนะคะ

แล้วคุณตาของน้องแน็กก็คือคุณตาประนอม
อายุ ห้าสิบสาม ปีเนี่ยบอกว่าพ่อแม่ของแน็กเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ปัจจุบันตายายดูแลน้องปกติวันหยุดเนี่ยแน็กก็จะเล่นเกมดูทีวีอยู่บ้าน
แล้วเมื่อวานนี้ตายายไปช่วยงานศพเพื่อนบ้านก็ไม่รู้หรอก
ว่าหลานแน็กเนี่ยออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนมารู้อีกทีนึงเนี่ย
ชาวบ้านไปบอกว่าหลานจมน้ำแล้วตารีบออกมาดู
ไม่คิดว่าหลานจะออกมาแอบเล่นน้ำจนกลายเป็นเหตุสลดแบบนี้นะคะ